เป็นเรื่องที่บริหารร่วมกันระหว่างกระทรวงสาธารณสุขหรืออย.กับองค์การเภสัชกับกรมการค้าภายในมาตั้งแต่ต้นแล้วครับ
ตั้งแต่ตอนประกาศเป็นสินค้าควบคุมแล้วนะครับ ว่ากระทรวงสาธารณสุขต้องการรับการจัดสรรไปประมาณร้อยละสามสิบ
เมื่อวานก็คุยกันชัดเจนแล้วครับว่าขอให้กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเป็นผู้แทนหรือเป็นศูนย์ในการกระจายให้กับโรงพยาบาลทุกประเภทนะครับทั้ง
ในเรื่องการผลิตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยเมื่อวานก็ได้คุยกับโรงงานผลิตทั้งสิบเอ็ดโรงแล้วว่า กระทรวงพาณิชย์แล้วก็เจ้าหน้าที่
ที่มีอำนาจตามกฎหมายเนี่ยก็จะไปประจำอยู่ที่โรงงานนะครับ
ปัจจุบันนี้ที่เป็นราคาควบคุมคือ สองบาทห้าสิบ นะครับ แต่ว่าสำหรับโรงงานผลิตเนี่ย ผมเรียนว่าต้นทุนมันมันเริ่มสูงขึ้นจากวัตถุดิบที่แพงขึ้น แต่ว่ารัฐบาลก็ยัง ตั้งใจที่จะคุมราคาให้อยู่ที่ สองบาท
เรื่องของหน้ากากอนามัยขาดแคลนนะคะแต่ว่าที่ขาดแคลนเนี่ยมันน่าสลดใจตรงที่ว่าขาดแคลนสำหรับคนที่เป็นด่านหน้าที่สุดที่ต้องรับมือเรื่องนี้นะคะ
ก็คือหมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์คืออยู่ในภาวะที่เสี่ยงที่สุด
เหนือจากคนที่กลับมาจากประเทศที่มีการระบาด
คนที่กลับมาจากพื้นที่เสี่ยงนะคะ
คือคนกลุ่มนี้ไม่ควรต้องเจอปัญหานี้เลยค่ะ
จริงแล้วเราเห็นสัญญานี้มาตั้งแต่ตอนแรกนะคะ
มีเอกสารของทางกลุ่มโรงพยาบาลเอกชนออกมานะคะ
ว่าหน้ากากอนามัยขาดแคลนแล้วนะคะ

แล้วก็ล่าสุดก็มีการรวมกลุ่มกันสำหรับโรงพยาบาล
ที่ไม่ได้สังกัดกระทรวงสาธารณสุขก็เจอปัญหานี้นะคะ
ถ้าคุณผู้ชมมีคนรู้จักมีญาติพี่น้อง
มีเพื่อนฝูงทำงานในโรงพยาบาล
คุณผู้ชมลองเช็คดูคุยกันดู
ก็จะทราบว่าเกิดปัญหานี้จริงนะคะ
แต่ว่าว่าก็ว่าเรียนก็มีคนใกล้ตัว

เวลาได้ข้อมูลมามันก็สลดจริงค่ะ
เขาก็พยายามบริหารเท่าที่มีอยู่
แต่จริงแล้วเขาไม่ใช่อาชีพ

ก็คือผู้ป่วยหรือผู้ที่เสี่ยงว่าจะป่วย

ระหว่างรายการเราจะติดต่อกับทาง กรมการค้าภายใน
เมื่อสักครู่นี้นะคะลองลองยืนยันกับทางอธิบดีแล้ว
ท่านน่าจะให้สัมภาษณ์ผ่านทางโทรศัพท์ได้

ก็คือว่าอาจารย์คะถ้าไม่ใช่นักเคมี
ดิฉันซื้อมาแล้วดิฉันต้องทำอะไรก่อน
ถึงจะตรวจพบเหมือนอาจารย์ได้ว่า
หน้ากากนี้ที่เสียเงินไปช่วงนี้มันไม่ควรจะใช้
เราจะคุยกับอาจารย์ประจำภาควิชาเคมี
คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ
รองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์สวัสดีค่ะ

อาจารย์ ดีหรือไม่ดีเนี่ยที่จะออกมาตรวจสอบตอนนี้นะคะ
คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเขาเรียกว่า

อาจารย์ เอาที่อาจารย์ตรวจก่อนหน้ากากของคุณศิระที่เอามาจริงก็ตั้งใจดีแหละนะคะ
มาช่วยเหลือประชาชนแต่หน้ากากอันนั้นเนี่ยปัญหาที่ปัญหาที่เกิดขึ้นถ้าสรุปให้ถูก
คือเรียกว่าหน้ากากไม่มีคุณภาพหรือว่าหน้ากากอะไรเรียกว่าหน้ากากอะไรคะ

คือตอนที่นักข่าวติดต่อมาก็คือบอกว่ามันมีกลิ่นเหม็นนะครับ
แล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันใช้งานได้หรือเปล่า ก็เลยขอร้องให้อาจารย์ออสช่วยดูให้หน่อยนะครับ อืม อืม
จากนั้นก็สอนหนังสืออยู่ก็เลยอะโอเคเอามาเลยก็เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือไว้ส่วนหนึ่งนะครับ
เป็นเหมือนผ้าสีฟ้าธรรมดาแล้วก็ในนั้นก็จะมีอยู่แค่สามชั้น
นะฮะหลังจากที่ลองขยี้ดูเนี่ยก็เกิดฝุ่นละอองเล็กๆนะครับแล้วก็ดมดูก็มีกลิ่นพลาสติกเหมือนที่เขาเอามาให้จริง
เพราะว่าเราสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นสปันบอลปกติสปันบอลใช้ทำหน้ากากอยู่แล้ว
แต่ว่ามีคอนทามิเนตหรือว่ามีสารเจือปนอยู่ในนั้นค่อนข้างเยอะนะครับ

แล้วก็ชั้นกลางก็มีสีเป็นสีย้อมพอขยี้แล้วมันเกิดเป็นผงแล้วมีกลิ่น
ก็กลัวว่าคุณนักการเมืองเนี่ยจะไม่มีเอาไปคืนเพื่อเอาตังค์คืน
ก็บอกว่าให้คืนซะแค่นั้นเองนะครับ
ใช้วัสดุตัวเดียวกันแต่ว่าไอ้วัสดุตัวที่ว่าเนี่ยวัสดุกอไก่เนี่ย
กไก่จุดสามแบบนี้ใช่ไหมคะมันมีหลายมันมีหลายเกรดใช่ไหม
ต้องใช้ medical grade เพราะว่าหน้ากากอนามัยมันจะมีมาตรฐานมกจับอยู่
ซึ่งตัวที่เอามาเนี่ยหนึ่งไม่มีที่มาก็ไม่รู้ว่าเป็นของคุณศิระจริงหรือเปล่า
อันนี้ก็ขออนุญาตเอ่ยนามท่านแล้วกัน
อันที่สองมันมีกลิ่นมีข้อน่าสงสัยเยอะแยะไม่มีสถานที่ผลิต นะครับ
พูดง่ายๆก็คือถ้าตาม ดูตามกฎหมายนะครับของประกาศกระทรวงอุตสาหกรรมปี ห้าสอง
ก็หลุดไปหลายตัวเลยนะฮะเช่นหลักเลย
ก็คือเส้นลวดที่เข้าโค้งสันจมูกเนี่ยก็ไม่มี นะตัวนี้ไม่มีเลยนะครับ
แล้วก็เป็นลักษณะ handmade นะครับแล้วก็ผ้าที่มาทำโดยเป็นพลาสติกโพลิเมอร์นะครับ
อาจารย์ถ้า ซึ่งซึ่งลักษณะที่อาจารย์เจอที่ของสสศิระเป็นคนแจกเนี่ยนะคะ
กับอีกแบบหนึ่งที่เขามักจะเอามาล้อกันว่าทำไมมันบางจังอะไรแบบนี้
อันนั้นคือปัญหาเดียวกันไหมอาจารย์หรือคนละปัญหาคะหน้ากากแบบนั้น
ของท่านนักการเมืองเป็นแฮนดเมดก็คือเย็บเอง ส่วนที่บางมากใช้เครื่องทำ
และที่บางมากเนี่ยมันปัญหาของมันคือแค่บางเหรอคะอาจารย์หรือ มันไม่ใช่ เลย ปัญหา
ปัญหาก็คือว่าใช้เครื่องทำหน้ากากจริง นะฮะแต่ว่าคุณภาพไม่ถึง
ที่จะกันน้ำซึมผ่านเนี่ยนะครับเขาไม่ใส่มันก็เลยมีแค่สองชั้น
มันก็เลยบางเฉียบเลยสองชั้นก็คือสปันบอลหน้าสปันบอลหลังแล้วก็ประกบ
แล้วก็มีเส้นลวดแค่นั้นเอง เอ๊ะตรงเดี๋ยวนะคะไอ้ที่มันเหมือนกันคือ
อันนอกสองฝั่งใช่ไหมคะ และอันที่มันหายไป ใช่ฮะ
ซึ่งตัวกลางมาตรฐานทางการแพทย์ก็คือต้องป้องกันของเหลวซึมผ่าน
ของเหลวที่ว่าก็คือของเหลวที่เช่นเลือด สารคัดหลั่ง
น้ำมูกน้ำลายเลือดน้องต่าง ตัวนี้ต้องต้องหยุดได้เลยต้องซับได้
โพพิลีนเกรดการแพทย์เนี่ยจะต้องมีการเคลือบด้วยสารลดแรงตึงผิว
พูดง่ายก็คือน้ำไม่เกาะติด
เราจินตนาการว่าเหมือนน้ำกิ้งบนใบบอลนะครับ
ไม่ซึมไม่ซึมก็คือเอาหน้ากากวางหยดน้ำลงไป

สปันบอลข้างหน้าใช่ไหมคะชั้นแรกนะคะแล้วก็ตรงกลาง
มันมันเรียกว่าสปันบอลเหมือนกันไหมอาจารย์
โพลิโพพิลีนเช่นกัน

แล้วก็ตัวหลังก็จะเป็นโพลีโพพิลีนความละเอียดที่สูงขึ้นอีกครั้งหนึ่ง

ชั้นนี้สองข้างเนี่ยคุณภาพเดียวกันไหมคะ?

ก็คือรูจะใหญ่กว่าแต่ว่ามีสารเคลือบนะฮะ
ตัวข้างในรูเล็กกว่ามีสารเคลือบด้วย
ต้องไม่มีกลิ่นไม่มีฝุ่นละอองนะครับ
แล้วก็มีสารเคลือบน้ำซึมผ่านได้ด้วย สามชั้นที่ว่านะคะอาจารย์ออส

สมมุตินะคะสมมุติเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดไหม
ฉันถามเผื่อถ้ามันเดินทางไปถึงจุดที่วัตถุดิบในการผลิต
สมมุติของที่ต้องทำออกมามันต้องมีสามชั้นซ้อนกันใช่ไหมคะ
แต่ถ้ามันเดินทางไปถึงวันที่วัตถุดิบ
มันขาดแคลนมันมันเลือกเอาอันไหนออกสักอันได้ไหมอาจารย์
ที่เราเห็นที่มาจากเครื่องจักรที่ทำดีๆสวยเลยเนี่ย
ก็คือชั้นกลางกับชั้นสุดท้ายที่ติดจมูกเราหายไป

เพราะฉะนั้นจริงถ้า มันไม่สามารถจะเรียกว่าเป็นหน้ากากอนามัย
หรือไม่สามารถใช้แทนหน้ากากอนามัยปกติได้เลยใช่ไหมคะ?

หน้ากากเนี่ยมันมีสามประเภทเขาเรียกประเภททั่วไป
ประเภทกองละเอียดแล้วก็ประเภทต้านของเหลวซึมผ่าน
ถ้าใช้ในโรงพยาบาลก็คือกองละเอียดและต้านของเหลวซึมผ่าน
ของเหลวที่ว่าก็คือเลือดเสมหะ สารคัดหลั่ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาทำเป็นแค่สองอันก็น่าจะอยู่ในกลุ่มประเภทใช้งานทั่วไป
ใช้แล้วทิ้งแต่ทีนี้ใช้งานแล้วแล้วทิ้งเนี่ยจะ
ลองทดสอบให้กับไทยรัฐทีวีนี่แหละก็ลองสเปรย์น้ำ น้ำก็กลิ้งนะฮะ ทุกอย่างคือน้ำไม่ซึมผ่านทันที นะฮะแต่ว่าทิ้งไปสักพักมันก็ซึมแล้วก็ทะลุ
พูดง่ายก็คือมีช่วงเวลาหนึ่งที่พอใช้ได้
แต่ว่าเป็นลักษณะใช้แล้วทิ้ง เช่นเราจะเดินออกไปเซเว่นใส่ ซื้อของกลับมาถอดแล้วทิ้งเลยอย่างเงี้ยได้ นะฮะแต่ ว่าถามว่าเข้าเกณฑ์ไหมก็เข้าเกณฑ์ข้อ สอง อืม อืม ค่ะ
ก็คือมีที่ปรับกระชับจมูก

อาจารย์แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่หลายคนเจอปัญหาอยู่
คือตอนนี้ที่มันจะเป็นข่าวดังหน่อยก็คือ
ไปไปเอาหน้ากากทิ้งแล้วกลับมาทำให้เหมือนใหม่แล้วขาย
อันนั้นผิดแน่นอนแน่นอนติดเชื้อแล้วนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเชื้อโควิดหรือไม่ก็ตาม
แต่ว่าอันนี้ที่เจออยู่คือคุณภาพของมัน
อาจารย์ อย่างจอมขวัญเนี่ยนะคะไม่ได้เรียนมาอย่างอาจารย์ออสเนี่ย
แต่แบบถ้าวึบมาเนี่ยฉันดูด้วยตามัน

เรียนจากอะไรอะคะกลิ่นเหรอหรือสัมผัสมันคะ

ซึ่งตัวนี้ ตามประกาศกระทรวงอุตสาหกรรมก็แน่นอนบอกว่าต้องไม่มีกลิ่น
ถ้าเราดมดูมีกลิ่นนี่ไม่ใช่เลยนะครับ
ถ้าสมมุติเราบอกอ๋อก็มันพลาสติกไง
มันจะมีกลิ่นพลาสติกนิดจางได้ไหม?
หน้ากากอนามัยก็ต้องไม่มีกลิ่น

แล้วก็ลองขยี้ดูถ้าเกิดฝุ่นละออง

อาจารย์นอทไม่ได้พูดว่า
หน้ากากคุณศิระทำให้เกิดมะเร็งนะครับ
แต่เราบอกว่าฝุ่นละอองเล็กที่เกิดจากไมโครพลาสติก
ถ้าเข้าไปในร่างกายเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นมะเร็ง

นะครับนี่คือสาเหตุว่าทำไมเกิดดราม่าขึ้นมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว

เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าขยี้ดูแล้วโดยสามัญสำนึก

คือทำไมนักข่าวมาให้อาจารย์ออสตรวจ
เพราะเขารู้ว่ามันห่วยไงฮะมันไม่ดี
คือมันแปลกกว่าที่เราคุ้น

กลิ่นอาจจะสัมภาษณ์ได้อาจจะสัมผัสได้เร็วหน่อย
ตอนแรกเอาเรื่องรอยเปื้อนก่อนก็ได้นะคะ

กลิ่นแล้วก็ลองอาจจะขยี้พื้นผิวมาดูว่าหลุดไหม

ตั้งแต่แรกที่เห็นด้วยตาว่ามันจะบางนะคะ
ตอนนี้ยังไม่มีกรณีไหนเข้ามาที่

คือตัวสีฟ้าของนักการเมืองชื่อดังนี้
ชัดเจนเห็นปุ๊บมีความต่างจากหน้ากากทั่วไป

คือเราเห็นด้วยไม่ต้องเรียนสูง
แค่ให้นักเรียนคนธรรมดาดูจะรู้เลยว่ามันผิดปกติ

ถ้าคุ้นตาก็คือสีเขียวเห็นเยอะสุดจากนั้นก็เป็นสีฟ้า

ส่วนสีฟ้าก็คือต้องย้อมสี

แต่ว่าถ้าเรามองด้วยวิญญูชนขยี้มันก็ออกมาแล้ว นะฮะ

เอาน้ำหยด ตัวนั้นหยดปุ๊บซึม
คือที่เราคุยกันเรื่องหน้ากากนะครับคุณผู้ชม

แล้วก็เมื่อวานก็เป็นฉันก็คุยผ่านทางทวิตเตอร์ส่วนตัวนะคะ

จะเกิดกับคนที่ต้องใช้หน้ากากมากที่สุดกลุ่มหนึ่ง

ถ้าเราไม่นับผู้ป่วยหรือว่าคนไข้นะคะ

แล้วก็เจ้าที่ทางด้านอื่นที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์นะคะ

เราจะได้คุยกับทางอธิบดีกรมการค้าภายใน
คำถามคือหน้ากากที่มีหายไปไหนจากตลาดสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเพิ่งจะประชุมกันเสร็จเลยนะคะ

โรงพยาบาลเอกชนซึ่งขาดแคลนมาก่อนหน้านี้
แล้วก็รวมถึงโรงพยาบาลนอกสังกัดของสาธารณสุขด้วยนะคะ
เราอยู่ในสายกันกับท่านอธิบดีกรมการค้าภายในนะคะ
อธิบดีวิชัยโภชนกิจค่ะ

สวัสดีครับคุณจอมฝันสวัสดีท่านผู้ชมครับ

ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าวันนี้หายเหนื่อยหายเหนื่อยแล้วครับ
เพราะว่าหลายอย่างก็น่าจะเข้าที่
ค่ะอธิบดีคะเรียนถามที่ที่เป็นล่าสุดก่อน
ก็คือว่าที่หมอพยาบาลของโรงพยาบาลหลายสังกัด

วันนี้ข้อสรุปคือเราจะเราจะแก้ไขเรื่องนี้ยังไงคะ
เพราะว่าวันนี้เรานั่งคุยกันเนี่ยเราจะพยายามระดมหน้ากากเข้าไปที่สถาบัน สถานสถานพยาบาลเนี่ยนะครับ
จะจะจะจะทยอยส่งไป
มันคงจะต้องมานั่งตั้งหลักบริหารหน้ากากอนามัยกันใหม่ ค่ะ
เพราะว่าเราเนี่ยมีผลผลิตวันหนึ่งแค่ประมาณสักล้านสองแสนชิ้น
นะครับในขณะที่ความต้องการเราเนี่ยมันเกินกว่าผลผลิตเยอะมากนะครับ
โดยเฉพาะถ้าเรายังไปพยายามขายความคิดว่าทุกคนต้องใส่หน้ากากอนามัย
ต้องสวมหน้ากากเนี่ยนะครับ มีมีเท่าไหร่มันก็ไม่พอ
เพราะคนไทยมันตั้งหกสิบกว่าล้านใช่ไหมครับ แค่สิบเปอร์เซ็นต์นี่ก็หกล้านห้าละ เข้าใจค่ะ
แต่ต้องทำใจว่าจำกัดว่าผลผลิตเราเนี่ยได้แค่ล้านสอง ค่ะ
ทีนี้กรรมการก็เลยมาบริหารหน้ากากกันใหม่
เราจะคงไม่สามารถที่จะตอบสนองความต้องการของพี่น้องทุกคนได้
เราก็ต้องมาแบ่งคนออกมาเป็นสองกลุ่มนะครับจัดลำดับตามความเสี่ยงนะครับ
กลุ่มแรกคือกลุ่มเดียวกับเกี่ยวกับสถานพยาบาลหรือบุคลากรทางการแพทย์
หรือผู้ป่วยเนี่ยจะเป็นกลุ่มแรกเลยครับที่กรรมการให้ความสำคัญ
เพราะกลุ่มนี้มีความเสี่ยงสูงสุดใช่ไหมครับคุณจอมขวัญ
นี้นะครับ เราให้กลุ่มนี้เป็นกลุ่มแรกเลยเนี่ยพยายามจัดสรรในกลุ่มนี้เลยเต็มที่เลยนะครับ
เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่มีนะครับ ให้ไปเลยเจ็ด เจ็ดแสนกว่า เจ็ดแสนชิ้นต่อวันนะครับ ค่ะ ค่ะท่าน
ทีนี้มากลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่ต้องสัมผัสกับความเสี่ยงแต่ความเสี่ยงอาจจะไม่รุนแรง
ไม่เหมือนกลุ่มแรก อาจจะเป็นเช่นกลุ่มที่ให้บริการเกี่ยวกับการบินการท่า
หรือว่าในกลุ่มที่ต้องเจอกับคนที่ต้องไปร่วมประชุมร่วมให้บริการทั้งหลายนะครับ
นี่จะเป็นกลุ่มที่สอง ที่จะให้ความสำคัญถัดมานะครับส่วนกลุ่มที่สามคือกลุ่มแบบคุณจอมฝัน
ตรงนี้คิดว่าอาจจะให้อาจจะพยายามกระจายให้บางส่วนกับคนที่อาจจะต้องไปจัดไปประชุมหรือไปสัมมนาหรือไปอะไรพวกนี้นะครับ
หรือว่าต้องไปให้บริการคนบางกลุ่มนะครับ
แล้วก็พยายามจะให้กลุ่มนี้นะครับ หันมาใช้หน้ากากทางเลือกมากขึ้น
หน้ากากผ้าหน้ากากตัวอื่นที่ไม่ใช่เป็นวัสดุทางการแพทย์นะครับ
ค่ะอธิบดี ค่ะท่านอธิบดีค่ะเรียนขอขอขอลองแทรกอย่างนี้ก่อนนะคะคือว่า ตัวเนี้ย
คือก่อนหน้านี้เนี่ยในการบริหารจัดการเนี่ยนะคะที่ดึงดึงกลับเข้าไปที่กรม
ก่อนที่จะมีการจัดสรรกระจายอะไรออกไป
คือที่มันมีปัญหาจนหมอพยาบาลไม่มีใช้เนี่ยนะคะคือมันขึ้นอยู่กับวิธีการบริหารจัดการ
หรือมันขึ้นอยู่กับปริมาณไม่พอความต้องการคะ
อันดับแรกเลยคือของไม่มี มีแค่ล้านสองที่ผมย้ำนะครับ
แต่ความต้องการเนี่ยคือเป็นสิบล้านพูดได้ง่าย
ครับอันที่สองเราไม่ได้ยึดมาบริการทั้งหมด ค่ะ
ที่เอามาบริการบริหารจริงๆระหว่างผมกับกระทรวงสาธารณสุขร่วมมาบริหารเนี่ยนะครับ
ก็แค่ประมาณหกแสนต่อวันเท่านั้นเอง ค่ะ
ทั้งวงจรเนี่ยเราเอาเข้ามาเพื่อจัดให้กับคนที่จำเป็นใช้จริงๆเนี่ยหกแสนเท่านั้น
เพราะฉะนั้นหกแสนเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่พอหรอกความต้องการของคนที่แล้วก็เรียกว่าทุกส่วนต้องการพร้อมกันหมด
ซึ่งอธิบดีคะหกแสนที่ว่านี้เนี่ยนะคะที่พาณิชย์กับสาธารณสุขร่วมการบริหารหกแสนที่ว่านี้เนี่ยไม่ได้ไปตามโรงพยาบาลหรอคะ
โรงพยาบาลไปตามโรงพยาบาลสามแสนห้าหมื่นชิ้น

อีกประมาณสองแสนกว่านี่ก็คือเนี่ยครับ ทางสถานการบินบ้างร้านขายยาบ้างนะครับ
แล้วก็ลงไปสู่ชาวบ้านเช่นไปในชนบทไปในร้านธงฟ้าไปพวกนี้นะครับจะมีส่วนเนี่ยบางส่วนไปอย่างนี้
คืออันนี้ กระจายออกไปชนบทพูดง่าย
ค่ะท่านอันนี้คือเราตั้งต้นที่หกแสนถูกไหมคะแล้วแล้วในในวันเดียวกันอีกหกแสนที่ไม่ได้อยู่ในการบริหารของทางสาธารณสุขกับพาณิชย์เนี่ย อันนี้เป็นเรื่อง
เป็นเรื่องที่ที่โรงงานกับลูกค้าปกติเดิมเนี่ยเขาต้องเดินตามตลาดปกติซึ่งเรามาเอามาทั้งยังไม่ได้เอามาแบบนั้นทั้งหมดนะครับ อ่า
ซึ่งโรงงานก็จะมีลูกค้าที่เป็นสถานพยาบาลเอกชนเขานะครับ โรงพยาบาลสถานพยาบาลทั้งหลายที่อยู่นอกเหนือจากที่สาธารณสุขดูแลอยู่
แล้วก็โรงงานแปรอาหารโรงงานแปรรูปพวกนี้นะครับจะมีตรงนี้จะต้องเป็นคนใช้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ในส่วนนี้นะครับในส่วนของหกแสนที่อยู่ในการดูแลของโรงงานตรงนี้เรายังไม่สามารถเข้าไปก้าวล่วงเขาได้ทั้งหมดนะครับ
เมื่อสักครู่นี้คือผู้ป่วยบุคลากรการแพทย์หนึ่งนะคะสองคือผู้ที่มีเข้าลักษณะความเสี่ยงที่เผชิญกับคนจำนวนมากแล้วก็สามประชาชนทั่วไป
อันนี้ถ้าเราเอาเอาโคต้าเดิมเนี่ยนะคะเจ็ดแสนที่ว่านี้คือคือเจ็ดแสนที่สาธารณสุขกับพาณิชย์บริหารเดิมใช่ไหมคะ
เพิ่มขึ้นที่ประมาณแสนหนึ่งครับ อ่าซึ่งซึ่งก็
คืออันนี้ก็คือตรงที่เป็นส่วนที่ทางสองกระทรวงบริหารแล้วก็เอามาจัดให้สามกลุ่มเรียงลำดับตามเมื่อสักครู่นี้
แต่ว่าของเดิมเนี่ยนะคะซึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้มันจะเหลือแค่ห้าแสนเนี่ยก็คือเส้นทางการซื้อการขายตามปกติผู้ผลิตผู้ซื้อเลยใช่ไหมคะ

ทีนี้ท่านค่ะฉันถามแบบนี้คือจนถึงณตอนนี้เนี่ยมีการประเมินไหมคะว่าวัตถุดิบ ในการผลิตหน้ากากอนามัย กำลังใกล้จะเข้าสู่วิกฤตหรือว่าใกล้จะหมดหรือยังคะ
ระแวดระวังไว้แล้วล่ะตอนนี้เพราะว่าทางท่านรัฐมนตรีท่านรองนายกจุรินทร์เนี่ยนะครับ ได้ได้สั่งให้ทางพาณิชย์จังหวัดทั่วโลกนะครับ พยายามที่จะไปหาซอสไปหาแหล่งผลิตวัตถุดิบเหล่านี้อยู่
แล้วก็เพิ่มเติมมาได้บ้างตอนนี้คือหลังจากที่จีนไม่ยอมให้ส่งออกแล้วเนี่ยเราก็จะไปนำเข้าจากพวกอินโดนีเซียพวกนี้นะครับตอนนี้มีมีมีมีวัตถุดิบเข้ามาอยู่บ้างบางส่วนนะครับ ค่ะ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
มันน่าจะเริ่มค่อยติดติดขัดขัดเนี่ยอีกสักประมาณกี่เดือนข้างหน้าคะ
ยังยังไม่กล้าประเมินนะเพราะว่าต้นตอประเทศผู้ส่งออกเองนะครับเราก็ยังแสวงหาแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนเป็นแหล่งนำเข้าอยู่ครับ ค่ะ
ยังประเมินอะไรของนี้ไม่ชัดขอเวลานิดหนึ่งเพราะว่ากระทรวงพาณิชย์กำลังกำลังแสวงหาซอสพวกนี้อยู่นะครับ
เอาละค่ะท่านอธิบดีค่ะจริงๆก็มีอีกหลายหลายประเด็นแต่ว่าหมดเวลาสำหรับช่วงนี้นะคะยังไงขอบคุณอธิบดีมากเลยนะคะ

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอาจารย์ออสเนี่ยนะคะคือยังไม่ได้จบแค่นี้นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาที่เราบอกว่าหน้ากากผ้าหน้ากากผ้าเนี่ยคือถ้าทำให้ถูกตามตัวกฎหมายจริงๆหน้ากากผ้าเนี่ยไหวนะคะไม่ใช่ไม่ไหวไม่จำเป็นต้องเป็นหน้ากากอนามัยก็ได้หน้ากากผ้าถ้าตามกฎกระทรวงต่าง
ว่าประกาศต่างๆเนี่ยยังไงพอไหวค่ะสักครู่ค่ะ คุณผู้ชมคะก่อนมาปิดท้ายที่อาจารย์ออสกับหน้ากากผ้าเนี่ยนะคะเราจะคุยกับผู้อำนวยการโรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุรศักดิ์ลีลาอุดมลิปินะคะ

พอคะโล่งใจขึ้นไหมคะประชุมเสร็จวันนี้ค่ะ
มีมีทิศทางที่ดีฮะต้องขอบคุณท่านรองนายกและก็ท่านรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์นะครับ
ที่ช่วย หาลู่ทางแล้วก็ช่วยบรรเทาเบาบางของสถานพยาบาลและคนป่วย ค่ะเอ๊ะคุณ
คุณหมอค่ะพอค่ะเรียนถามแบบนี้นะคะคือก่อนหน้านี้เนี่ย
ทางโรงพยาบาลต่างไม่ใช่เฉพาะของที่รามาเนี่ยนะคะ
หลังจากที่เริ่มมีข่าวโควิดที่ว่าแล้วสักราวสักเดือนหนึ่งเนี่ยนะคะ
คือตอนนั้นเริ่มมีการสต๊อกอุปกรณ์ทางการแพทย์แล้วหรือยังคะ
ปกติโดยการทำงานของเราเนี่ยเราก็จะสต๊อกไว้พอสมควร
เพราะว่าสินค้าถ้าสต๊อกมากมันก็จะเป็นการสิ้นเปลือง

อันนี้พอเกิดเหตุการณ์อันนี้เนี่ยมันก็เกิดการใช้งานที่เยอะ
บวกกับความสนุกเนี่ย มันเลยทำให้สินค้าเนี่ย มีความต้องการเพียง
เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เลยถูกดึงเราก็เข้าใจนะครับว่า
ความสะดวกของประชาชนนะครับ ก็เลยทำให้ เข้าใจค่ะ
ความต้องการ demand supply ไม่พอดีกันอุปสงค์อุปทานไม่พอดีกันครับ ค่ะ
พอค่ะพอได้ยินเรื่องเรื่องหน้ากากอนามัยขาดแคลนเนี่ย
ของโรงพยาบาลอื่นนะคะได้ยินมาก่อนหน้าที่รามา
จะมีปัญหานี้ไหมคะหรือว่าก็เจอพร้อมกันระนาบเดียวกันคะก็
เออส่วนใหญ่เป็นระนาบเดียวกันครับเพราะว่าเราเราเราเรา
พวกนี้อยู่อยู่แล้วเพราะว่าปกติโรงพยาบาลก็จะมีการสั่งออเดอร์
เราก็รู้แล้วว่าเริ่มสั่งยากนะฮะขึ้นนะฮะบวกกับเอ่อ
แต่ก่อนถ้าเกิดเดินไปสถานพยาบาลเนี่ยเราจะวางไว้ให้คนไข้
เวลาใครเป็นหวัดก็ใส่ได้ฟรีใช่ค่ะพอตอนหลังมันเยอะเป็นอย่างนี้มาก
ซึ่งเราก็ต้องมาจำกัดจำเกี่ยกันแล้วก็แม้กระทั่งบุคลากร ในในบางประเภทเนี่ย
ยกตัวอย่างเช่นแม่ครัวที่ทำงานอยู่ในห้องโฆษณา
เราก็เปลี่ยนมาเป็นหน้ากากผ้าอย่างเงี้เพื่อจะประหยัดในส่วนที่เป็นหน้ากากอนามัย
ที่เขาเรียก เอ่อ surgical mask นะฮะซึ่งมันเป็นอันที่ออกแบบมากันทั้งเชื้อโรค นะครับ
ลองถามสองช่วงนะคะผอคือก่อนหน้าที่จะมีปัญหาเรื่องหน้ากากอนามัยหลังจากเกิดโควิดเนี่ยนะคะ
คือตามปกติแล้วโรงพยาบาลต่างก็จะสั่งจากอันนี้ไม่แน่ใจอาจจะมี
คือเส้นทางก็คือซื้อของใครของมันใช่ไหมคะ
ต้องครับถูกต้องครับทีนี้แล้วก็
แล้วก็บริหารจัดการกันเลยเพราะว่าตลาดมัน
เพราะฉะนั้นจะไม่ได้มีการแข่งแย่งอะไรกัน
ทีนี้ค่ะทีนี้พออีกช่วงหนึ่งถ้าเทียบกัน
คือเริ่มมีความตึงตัวในตลาดและเริ่มหาหน้ากากยากแล้ว
จนกระทั่งมีการออกประกาศต่างออกมาว่า
ให้มีการแบ่งบางส่วนมาผ่านที่กรมการค้าภายใน

พอเกิดการแบ่งแบบนั้นเนี่ยโรงพยาบาลต่างยังซื้อจากผู้ผลิต
ยังซื้อจากคนกลางอยู่หรือว่า
ต้องไปซื้อในโคต้าที่ดึงมาที่กรมการค้าภายในค่ะ
ในในตอนช่วงนั้นผมคิดว่ามันเป็นเรื่องความสื่อสารการ
สื่อสารนะที่ยังมีช่องว่างกันอยู่เพราะว่า
ทางภาคเอกชนทางฝ่ายผลิตเองก็ไม่ชัดเจน
ว่าถ้าส่งเองแล้วจะผิดไหมอันที่สองเนี่ยเอ่อ
โรงพยาบาลเองเนี่ยบริษัทที่เคยส่งให้โรงพยาบาล
ตามสัญญาจะซื้อจะขายเนี่ยก็ส่งไม่ได้
โรงพยาบาลโดยส่วนใหญ่ก็จะพยายามหาบริษัทอื่น
ที่ออกนอกสัญญาเพราะปกติ
ในปีงบประมาณของโรงพยาบาลเนี่ยเราจะทำสัญญาเป็นรายปี
นะครับคราวนี้ถ้าบริษัทหนึ่งไม่ได้ก็ต้องหาบริษัทสำรอง
เป็นการซื้อแก้ไขกันคราวนี้ในช่วงนั้นก็เกิดการชุลมุนนะฮะ
เพราะว่า มือใครพยายามช่วยตัวเองมัน
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดภาพอย่างนั้นขณะที่ การควบคุม
ผมว่าก็พอท่านรองนายกหรือรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ท่านได้เห็นภาพนี้เนี่ย
ท่านก็มาจัดให้เกิดศูนย์นี้มันจะได้เกิดการเห็นภาพรวม
เพราะว่าหลังจากต่อไปนี้ศูนย์ก็จะเห็นการเคลื่อนไหว
ของสินค้าหน้ากากอนามัยการแพทย์เนี่ย
ว่าจากต้นผลิตเนี่ยออกไปตรงไหนบ้าง
แล้วมันไปถูกสิ่งที่ควรจะเป็นในกลุ่มแรกหรือเปล่า
คือกลุ่มสถานพยาบาลและผู้ป่วยนะฮะ

คือเมื่อสักครู่นี้ที่อธิบดีกรมการค้าภายในบอกเราเนี่ยนะคะ
คือจากล้านสองต่อวันที่ผลิตได้ล้านสองที่ออกมาเนี่ยนะคะ

ห้าแสนเนี่ยก็จะอยู่ลักษณะเดิมก็เส้นทางใครขายให้ใครอะไรบ้าง

แต่ทีนี้เจ็ดแสนตัวเลขเปลี่ยนจากเดิม

เจ็ดแสนเนี่ยกลุ่มบุคลากรการแพทย์ผู้ป่วยนะคะ
ก็คือว่าในส่วนของโรงพยาบาลต่าง
ว่าจะสังกัดสาธารณสุขหรือไม่เนี่ยนะคะ

เวลาซื้อก็ไม่ได้ซื้อตรงจากผู้ผลิต
จากสัญญาของบริษัทต่างที่เราทำใช่ไหมคะ
ต้องรอผ่านกรมการค้าภายในกับกระทรวงสาธารณสุขใช่ไหมคะ

กรมการค้าภายในเนี่ยหรือศูนย์บริหารจัดการเนี่ยคุมตัวเลข
แต่ในการจัดซื้อกันเนี่ยตรงเลยครับ
มันจะมีสองแบบก็คือ
อย่างบางที่ไม่สะดวกเพราะว่าอันนี้เราต้องเห็นใจบริษัท
เงินก็ต้องมาลงทุนเนี่ยก็อาจจะผ่านทาง องค์การเพศสัตว์
ค่ะ แต่ขณะเดียวกันบางสถานพยาบาลเนี่ยก็สะดวกที่จะซื้อ
ตรงกับบริษัทแล้วก็ ปรับเรื่องการจ่ายเงินให้เร็วขึ้น
อันนี้สัญญาเก่านะครับสัญญาเก่าที่มีอยู่เนี่ย
อาจจะอาจจะอาจจะจัดซื้อไม่ได้ถ้าเกิดเขาทำสัญญากับบริษัท
คนละบริษัทนะครับเพราะตอนนี้เราต้องกระจาย
ไม่งั้นจะเกิดความมั่วกันพอสมควรเนี่ย
มันก็เป็นเหตุผลที่อธิบายได้นะครับ
อันที่สองก็คือถ้าเป็น บริษัทที่เป็นบริษัทเดิม
ต้องมีการแก้ไขสัญญาเนี่ยจะทำให้จ่ายเงินไม่ได้เนี่ย
ก็ต้องเป็นแต่ละสถานพยาบาลเนี่ย
ต้องไปปรับแก้กติกากันทำยังไงที่จะทำให้
ทำตามข้อตกลงภาคีที่บริษัทเนี่ยสามารถ
เอาเงินไปลงทุนแล้วก็พัฒนาได้เพราะว่า
เขาก็ต้องซื้อวัตถุดิบที่แพงขึ้นแล้วก็ยากขึ้นนะครับ
ในรายละเอียดในทางปฏิบัตินี่ต้องลงไปลงรายละเอียดกันอีกเยอะเหมือนกันนะคะ
หลังจากประชุมนโยบายเสร็จใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับถูกต้องซึ่งซึ่งในที่ประชุมเนี่ย
ท่านประธานนะฮะคือท่านรองนายกเอง
หรือว่าท่านอธิบดีกรมการค้าภายในเนี่ย
ก็พยายามจัดช่องทางให้อำนวยความสะดวก
แล้วก็ทุกคนก็สามารถดำเนินการได้
ผมคิดว่ามันอาจจะถูกปรับในช่วงหนึ่งถึงสองสัปดาห์แรก

อันนี้โดยหลักการท่านรองนายกเองก็ให้นโยบายว่า
ขอดูตัวเลขแท้แล้วหลังจากนั้นเนี่ย
ค่อยมาดูอีกทีว่าจะปรับกันยังไง
เข้าใจค่ะพอค่ะดิฉันพอได้ประเด็นแต่กลับขออภัยจริงค่ะ
เราเหลือเวลาในรายการน้อยแต่ว่าที่ฉันได้ประเด็นครบหมดเลยนะคะ

ให้กำลังใจหมอพยาบาลและพี่บุคลากรการแพทย์ก่อนนะคะ
โอ้ขอบคุณครับจริงต้องให้กำลังใจผู้ป่วย
ด้วยค่ะแน่นอน ให้กำลังใจรัฐบาลหน่อย
เพราะว่าเข้าใจว่าปัญหามาหลายด้าน

นะคะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ออส ครับผม

แต่อาจารย์ต้องบอกความหวังที่เรามีหลังจากนี้
เพราะเราดูสัดส่วนตัวเลขแล้วเอ๊ะจะไปหาที่ไหนหนอ
ถ้าเราดูสมัยก่อนนักเรียนแพทย์ใช้หน้ากากผ้านะฮะ
เขาจะใช้มัดถ้าเราดูสมัยก่อน

ตอนนี้ก็ทางโรงพยาบาลก็ทำเองบ้างแล้ว

ก็เป็นหน้ากากผ้าที่โรงพยาบาลทำเอง
ก็เป็นด้านสีเขียวก็คือตัวที่ติดกับจมูกนะครับ
ก็เป็นผ้าลินินธรรมดาเพื่อไม่ให้เกิดการระคายเคืองนะครับ
แต่ว่ามีการประยุกต์ใช้ก็คือข้างหน้า

เกรดการแพทย์ก็คือตัวป้องกันการซึมผ่านของของเหลวนะครับ
แต่ถ้าข้างในเนี่ยชั้นที่สองก็จะมีฟองน้ำให้นุ่ม
ก็คือดูดซับของเหลวแล้วก็ชั้นที่สามจะมีแผ่นผงคาร์บอน
ซึ่งตัวนี้เนี่ย ตัวนี้ยังเหลือเหลือเยอะเลยในตลาด ดำนะคะคุณผู้ชม
หลังจากวันนี้คนจะไปกว้านซื้อแล้วนะครับ
ตัวนี้ก็จะเพิ่มในเรื่องของไฟฟ้าสถิต นะฮะมันจะ อ่า
ส่วนตัวสุดท้ายก็คือผ้าสีเขียวที่ป้องกันการระคายเคือง

ถ้าดูแล้วก็ตรงตามกฎกระทรวงอุตสาหกรรม
ที่เขาบอกว่าตามคุณลักษณะที่ต้องการ
ไม่มีกลิ่นผิดปกติคมจมูกและปากได้

ที่อาจารย์ออสเอามาให้ดูนะคะกำลังจะบอกว่าไม่ใช่เราหมดทาง
คุณผู้ชมที่เราเห็นตัวเลขต่างเนี่ยมันยังมีอีก
ที่เราสามารถแก้ปัญหาร่วมกันได้